ไปดูต้นโพเก่าแก่กัน

คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะก๊อฟช่วยดูด้วย
ว่ารากที่ออกมาพันกันอยู่ใต้ต้นเนี่ย
มันมีลักษณะคล้ายเสียญพญานาคนะฮะ

ความแปลกของต้นโพอายุร้อยกว่าปีนี้นะครับ

อยู่หน้าวัดศรีเมืองมูลอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
คือรากของต้นโพต้นโพเนี่ยพันเป็นเกลียวครับ
คุณผู้ชมวนเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปรอบลำต้น
จนดูว่าคล้ายเสียญพญานาคครับ
คือโผล่ออกมาจากลำต้นเลยนะฮะ
แต่ชาวบ้านบางคนก็มองว่าดูเหมือนพญานาคเลื้อยออกมามากกว่า
โดยลำต้นจะมีเกล็ดฮะมันมีเกล็ดได้ยังไงล่ะ
คือมันเป็นรูปลักษณ์นะครับที่เกิดจากรากของต้นโพ
แล้วก็พันกันเป็นเกลียวสวยงามทีเดียว
คือชาวบ้านเขาเห็นเขาก็อัศจรรย์ใจนะฮะ
นายจันทร์สมศรีท่านอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ

เห็นต้นโพต้นนี้มาตั้งแต่เกิดหรือคุณนักข่าวนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่จะเรียกกันว่าต้นโพพญานาค
แล้วก็เชื่อด้วยนะว่าต้องมีรุคเทวดาสถิตอยู่
เพื่อคอยคุ้มครองชาวบ้าน
ซึ่งนอกจากรากที่ดูคล้ายเสียญพญานาคแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับชาวบ้านบอกว่ารากของต้นโพเนี่ย
เช่นอะไรบ้าง บางคนดูแล้วคล้ายเหมือนอาสนะสงฆ์ ค่ะ
ชาวบ้านจึงนำพระพุทธรูปมาตั้งเอาไว้แบบเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
และที่บริเวณโคนต้นชาวบ้านเนี่ยนำไม้ค้ำสลี
หรือไม้ค้ำโพเนี่ยมาวางไว้ มีผ้าเจ็ดสีมาผูกไว้ตามความเชื่อ
แน่นอนครับพอแบบนี้เนี่ยก็ต้องมาไหว้ขอโชคลาภกันเป็นประจำ
แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ไม่ว่ารากของต้นโพนะฮะ
จะพันวนขึ้นไปกี่ชั้นก็ตาม
ก็จะไม่พันทับเสาสารพระภูมิเจ้าที่เด็ดขาด

โดยรากที่ออกมานะครับจะเว้นเป็นช่องรูปสี่เหลี่ยมเอาไว้
เพื่อสร้างความแปลกตาแปลกใจให้กับผู้พบเห็นนะฮะ